ช่วงตลอดตลาด

เตรียมสตางค์กันให้พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
ว่าราคาสินค้าวันนี้ปรับเปลี่ยนยังไงกันบ้างค่ะ
เริ่มต้นกันที่ราคาหมูเนื้อแดงกันเลยนะคะ
ปรับลงมาแล้วนะอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
ส่วนสะโพกไก่อยู่ที่ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
ไข่ไก่เบอร์ศูนย์อยู่ที่ห้าบาทต่อฟองนะคะ

วันนี้ราคาผักกาดขาวอยู่ที่กิโลกรัมละแปดบาทค่ะ
ผักบุ้งจีนกิโลกรัมละสิบสี่บาท
ผักชีไทยกิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
และพริกจินดาแดงกิโลกรัมละสี่สิบห้าบาทค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ราคาสินค้าจะปรับเปลี่ยนอย่างไร
อย่าลืมติดตามตลอดตลาดกันด้วยนะจ๊ะ